คุณผู้ชมครับวันนี้เรายังคงติดตามนะฮะประเด็นการสู้รบนะครับ
ระหว่างทางกลุ่มฮามัสกับทางรัฐบาลอิสราเอล
ซึ่งก็ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะวันนี้วันจันทร์แล้วเนี่ยก็
เป็นวันที่สามแล้วนะฮะนับจากเวลาที่เริ่มโจมตี
สักประมาณช่วงเช้า หกนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันเสาร์
ตามเวลาท้องถิ่นที่อิสราเอลนะฮะ ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยอยู่สักประมาณสี่ชั่วโมง ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีข้อมูลนะฮะ คืออันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้น
แต่ว่าผมจะขออัปเดตตัวเลขที่เกี่ยวกับคนไทยนะฮะโดย เฉพาะคนไทยที่เสียชีวิตนะครับ สิบสอง ค่ะ อืม
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการแถลงจากกระทรวงการต่างประเทศ
จาก สิบสอง คนนั้นมีผู้บาดเจ็บเพิ่มหนึ่งคนที่เป็นคนไทยนะฮะ
แล้ว ก็ ทางอาจารย์ ก็ มีความพยายาม รวมทั้งสิ้นเนี่ย เก้าคน มีคนไทยถูก จับเป็นตัว ประกันสิบเอ็ด คนนะใช่
พี่เต็นคุณผู้ชมนะครับเนี่ยตามกราฟิกนี้เลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าดูจากจำนวนคนไทยที่อยู่ที่นั่น
แล้วก็แจ้งความประสงค์จะกลับประเทศไทย
ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน แล้วก็ยังยืนยันไม่กลับนะคะ
ก็คือ ยี่สิบสาม คน อันนี้คือข้อมูลช่วงเช้า
วันที่ เก้า ก็คือวันนี้นะคะที่อัปเดตกันล่าสุด
การนำคนไทยออกจากอิสราเอล
กลุ่มแรกที่จะพาออกมาก็คือ สิบห้า คน
ออกจากอิสราเอลในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
ก็จะถึงประเทศไทยวันที่ สิบสอง ตุลาคม
คนแรกที่จะเดินทางออกมาก็จะมาด้วยเที่ยวบินพาณิชย์
เพราะว่าตอนนี้ทางอิสราเอลยังไม่อนุญาตให้เครื่องบินทหารได้เข้าไป
นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามค่ะนี่คือแถลงล่าสุด
เป็นการสรุปอย่างเป็นทางการจากทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ